ปางเนี่ยคุณย่าคนหนึ่งพยายามเคี่ยวเข็นพยายามสอนหลาน
เพราฟาดหลานหลังลายแล้วคุณผู้ชม ครับ เจนี่ล้อมันจีนักล็อกเนี่ย เอามาเขียนก็ไก่ขอไก่พ่อหนูจะขึ้นอนุบาลสามละ มันเขียนมาได้ ขอขอไข่ให้คอหัวอย่างนี้ คอหัวแล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็กอไก่ให้อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ให้เขียนเนี่ยเขียนให้ย่าพอสักตัวสองสามตัว
คุณย่าท่านนี้ก็สอนให้ดูนะมัน
เขียนแบบนี้แล้วสักพักก็เอาต้นกะเพรามาโชว์ด้วย
แต่ย่าสาธิตให้ดูนะบอกว่าไม่ได้ตีหนัก
อย่างที่ย่าบอกนะฮะตีเบาแค่นี้แหละไม่ได้หนักมืออะไร
ครับ เออแล้วพยายามสอนให้เขียนกอไก่คือ

มันจะไปตัวอื่นไม่ได้เลยนะมันจะไปขอไข่คอควายขอขวดอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
แต่แม้ว่าย่าจะบอกว่าเนี่ยไม่ได้ตีแรงอะไรตีนิดเดียวเอง
แต่ทีนี้คนที่เอาภาพมาโพสต์เนี่ยนะฮะ หลานวัยห้าขวบนี่หลังลายแบบนี้คุณผู้ชม
โอ้โห นี่ไม่ได้ฟาดแค่ทีเดียวแล้วล่ะน่าจะหลายทีอยู่เหมือนกัน ครับ
แล้วก็ในโพสต์เนี่ยเขียนข้อความว่าตีขนาดนี้เลยเหรอเกินไปหรือเปล่า
พมจังหวัดลำปางลงไปพูดคุยหน่อยก็ดีนะเด็กจะได้ไม่มีปม
คือคนโพสต์ก็ห่วงเด็กแหละครับว่าเดี๋ยวโดนตีแบบนี้มันจะฝังใจฮะ
เรื่องนี้ครับมาฟังทางฝั่งผู้เป็นย่าครับซึ่งก็อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอแม่ท้าจังหวัดลำปาง
ยอมรับเลยว่าย่านี่แหละตีหลานจริงเพราะเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแล้ว
เมื่อประมาณสามสี่วันก่อนย่าเนี่ยสอนหลานเขียนกอไก่
ก็ไม่ฟังย่าไม่รู้ทำยังไงดีหักต้นกะเพราหน้าบ้านมาหนึ่งกิ่ง
ตีไปสองทีแต่เหมือนจะพลั้งมือตีแรงไปหน่อย
เป็นรอยแดงตามในภาพเลยคุณผู้ชม สาเหตุที่มีรอยแดงมากขนาดนั้น
เพราะว่าต้นกระเพราที่ย่าแกหักมาเนี่ยนะมันมีกิ่งเล็กด้วยพี่บุ๊
เออมันมีกิ่งก้านเยอะ ใช่ฮะพอฟาดไปทีนี้รอยก็เลยเยอะเลย
แต่ย่ายืนยันนะย่าไม่ได้ต้องการทำร้ายหลานหรอก
แค่อยากจะสั่งสอนเท่านั้นเองเพราะว่าหลานสนแล้วก็ดื้อมากเลยเนี่ย
มาฟังพ่อของเด็กบ้างครับพ่อของเด็กเล่าว่าวันนั้นนะ
ผมกลับมาบ้านเห็นลูกร้องไห้มากแล้วก็มาบอกว่า พ่อย่าตีผมอะ
ตอนแรกพ่อก็คิดว่าอ๋อคงไม่มีอะไรมากหรอกก็คงสั่งสอนตามปกติอะไร
แต่พอเปิดเสื้อลูกดูเท่านั้นแหละเห็นหลังลายแบบนี้ตกใจเลย
ไม่นึกว่าย่าจะมาตีหลานแรงขนาดนี้ครับ
โดยหัวอกความเป็นพ่อรับไม่ได้เลยกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
พ่อก็คิดในใจโอ้ถ้าดื้อนะก็ตีใช้มือตีก็พอ ตีแค่พอสมควรก็พครับ
โอ้โหนี่เป็นริ้วเลยอะทั้งหลังทั้งแขนเลยนะฮะ
คนมาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากเลย
แต่คุณพ่อเขาก็ยังไม่ได้ไปแจ้งความกับตำรวจนะ
เพราะก็เห็นว่าโอ๊ยคนที่ตีก็แม่ผมเอง
ส่วนคนโดนตีก็ลูกผมเอง
ก็เลยคุยกับแม่ว่าแม่อย่าไปทำแบบนี้กับหลานเลย
ส่วนเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเด็กเขียนได้แล้วนี่นะ

โดนตีไปขนาดนี้ถ้าเขียนไม่ได้นี่กลัวจะโดนเพิ่ม
เมื่อกี้ลากขึ้นแล้วแล้วก็มีขยับนิดนึง

ส่วนอันนี้คุณย่าเขียนนะคุณย่าเขียนให้ดูอยู่

นี่เด็กเขียนเองนี่น้องเลือกแล้ว

กอไก่แล้วยึกยึกอยู่นั่นน่ะยึกตรงปากกอไก่

อยสอนกันนะถ้าเป็นเราสมัยก่อนเนี่ย

เขียนเป็นเลย โอ้เขียนในฮอนกฮูกอะ

หรือไม่ถ้าแม่ถือไม้กวาดเท่านั้นแหละ
วิ่งหนีเลย ครับ วิ่งหนีเลยหนีก่อน